อีกหนึ่งคลิปที่จะพาไปไปดูเนี่ยนะคะ
เป็นวินาทีชีวิตของหนุ่มวัยสามสิบปีที่จังหวัดเชียงใหม่
ขณะขับกระบะมาตามทางทีนี้ปรากฏว่าถูกรถเก๋งเนี่ย
เฉียวชนกลางถนนทำให้รถเสียหลักพุ่งเข้าข้างทาง
ก็ตามคลิปเลยนะคะ กล้องวงจรปิดเขาบันทึกวินาทีรอดตายราวปาฏิหาริย์ของนายธนเชษฐ์มูลฟูอายุ สามสิบ ปี
ซึ่งเขาขับรถกระบะหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้เจ็ดสามหกเก้าเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ
ปรากฏว่าเขาถูกรถเก๋งเนี่ยที่มีลูกศรสีแดงเนี่ยนะคะ
หมายเลขทะเบียนงองูต่อเต่าห้าห้าหนึ่งหกเชียงใหม่เฉียวชนกลางถนนบ้านบ่อ
ขออภัยค่ะบ้านท่อป่าตันตำบลป่าตันอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
รถกระบะของเขาก็เลยเสียหลักแล้วพุ่งมาชนข้างทางแต่มันลอดช่องระหว่างเสาไฟฟ้ากับรั้วกำแพงชาวบ้านแบบเนี้ย
มาตรง กลางเลยค่ะ นิดเดียวเออคือถ้าชนเสาก็เสียหายหนักชนกำแพงก็ใช่ว่าจะเบาอะนะ
ค่ะ ทีนี้รถก็เลยพุ่งเข้ามาระหว่างกลางตรงนี้แล้วมาจอดคา
อยู่หน้าประตูร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือชาวบ้านแถวนั้นรวมทั้งลูกค้าในร้านอาหารที่ติดกันเนี่ย
โอ้โหรีบออกมาดูเหตุการณ์กันใหญ่เลยค่ะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ยางหน้าของรถกระบะแตกทั้งสองข้าง
กันชนกระโปรงรถก็เสียหาย ส่วนนายธนเชษฐ์คนขับกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ส่วนรถเก๋งคู่กรณีเมื่อสักครู่นี้ยางหน้าด้านขวาแตกเสียหายและขับไปจอดนิ่งอยู่กลางถนน
ห่างจากจุดที่มีการเฉียวชนเนี่ยประมาณร้อยเมตรค่ะ คนขับกระบะนายธนเชษฐ์เนี่ยบอกว่าเขาตกใจมาก
ตัวเขาขับรถมาจากตลาดบ้านท่อมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ ขับมาตามทางอยู่ดีๆนั่นแหละ
รถเก๋งก็พุ่งมาชน ส่วนคนขับรถเก๋งชื่อนายนพดลจันโออายุ สี่สิบเจ็ด ปีให้การกับตำรวจ
สภช้างเผือกที่ลงพื้นที่มาเนี่ยนะคะบอกว่ารถกระบะต่างหากขับกินเลนมาทำให้เขาขับรถไปเฉี่ยวชน
อะก็พูดไม่ตรงกันนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ ผมมาทางตรงผมขับขับมาทางตรงนะ
อยู่เขาหันมาใส่เลยตั้ม ผมก็ตกใจอะครับ ครับผม เข้านู่นเลย
ก็แน่นอนว่าสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันแบบนี้ก็เลยต้องมาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
ก็แน่นอนว่าพอมีกล้องเป็นหลักฐานก็จะเห็นชัดเจนว่ารถเก๋งนี่แหละ
ขับกินเลนขวาไปเนี่ยดูดิคือเบี่ยง เข้าไปแบบใกล้มาก อ๋อนั่นไง อื
มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้นค่ะ ซึ่งหลังจากนี้พนักงานสอบสวนจะเรียกตัวคู่กรณีไปสอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
กล้องชัดแบบนี้เดี๋ยวก็คงจะว่ากันไปตามกฎหมายนะ คะ ค่ะ